คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องนี้ไปที่เป็นเรื่องเศร้านะคะ
ที่ว่าที่เจ้าสาวต้องมาสูญเสียว่าที่เจ้าบ่าว
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนก็คือเป็นอุบัติเหตุนะคะ
คือรถจักรยานยนต์พุ่งไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง
แล้วก็กระเด็นไปกลางถนนมีรถสิบล้อมาทับจนเสียชีวิต
แล้วก็ภาพวินาทีที่ว่าที่เจ้าสาวไปกอดร่างเนี่ย
กู้ภัยเองยังต้องแอบปาดน้ำตาเลยนะคะ
คือวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดไปที่งานศพ
แล้วก็ไปคุยกับว่าที่เจ้าสาวคนนี้เธอบอกว่า
ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่คือภาพที่เราให้ดูไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ

โอ้โหกู้ภัยถึงขั้นน้ำตาไหลอะค่ะครับ

หรือในแมนวัยสามสิบหกปีว่าที่เจ้าบ่าวที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ช่วงค่ำห้ากันยายนบนถนนสุวินทวงศ

เขาจะแต่งงานกันสิ้นเดือนนี้แล้วอะค่ะ
ทีมข่าวก็ไปที่วัดนะคะที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกเลยว่าใจหายจริง
แต่ตอนนี้ก็ยังสัมผัสได้ว่าเหมือนกับ
วิญญาณของผู้เสียชีวิตยังอยู่ใกล้
เพลค่ะเป็นญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็สนิทกันนะคะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็ไปขายของที่ปากช่อง
รู้ข่าวว่าหลานเสียชีวิตตอนที่เดินทางกลับค่ะ
เพนบอกว่าในวันเกิดเหตุไม่มีใครรู้จริง
ว่าในแมนผู้เสียชีวิตจะไปไหน

แต่ถามจากคนในบ้านก็ได้คำตอบว่าในแมนเนี่ย
มีอาการซึมจากปกติที่เป็นคนร่าเริง
แล้วก็กดโทรศัพท์เหมือนกับพูดประมาณว่าทำไมไม่รับสาย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของป้าเพ็ญที่ใช้เป็นประจำอะค่ะ
ขี่ไปบ้านอีกหลังนึงที่รู้จักกันเพื่อเปลี่ยนรถ
เป็นรถคันที่ขับตอนเกิดเหตุนะคะ
เมื่อคืนนี้ในแมนก็ไม่ได้ไปหาป้า

พี่สาวเหมือนกับว่าสัมผัสได้รู้สึกได้นะคะ
ตั้งแต่ไปเชิญวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
พอมาถึงที่วัดก็รู้สึกเหมือนกับหนักไหล่ทั้งสองข้าง
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นน้องชาย
ปกติน้องชายจะเป็นคนขี้อ้อนค่ะ
อยากได้อะไรก็จะมาบีบไหลพี่
มาช่วงหลังเนี่ยเขาก็แปลกทำบ้านเอาประมงผ้าม่าน

กวาดบ้านถูบ้านทุกวัน
เออแต่วันนั้นคือเขาจะแบบจะซึมมาก
แบบนั่งนั่งกดโทรศัพท์เนี่ย
กดเล่นกดแต่โทรศัพท์แล้วก็ถามว่า
พูดว่าทำไมไม่รับสายทำไมไม่รับสาย
อันนี้ลูกชายเล่าให้ฟังว่าบีแมนเขานั่งแบบ

พอออกไปแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ออกไปช่วงหกโมงกว่ามั้งที่เขาเสีย
ไม่รู้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาไปไหน

ไปไหนมาไหนอะไรเนี่ยคือไม่บอกใครหรอก
วันนี้นะคะนางสาวปริยานุษย์สุพรรณว่าที่เจ้าสาวของในแมน
ก็เดินทางไปนะคะ
ก็ไปจัดเตรียมอาหารให้ว่าที่เจ้าบ่าวที่หน้าโรงศพค่ะ
แล้วเธอก็นำมือมาลูบลงศพ

นี่ค่ะเธอก็จัดเตรียมอาหารเอาไว้แบบนี้
คือเธอบอกว่าเสียใจมากค่ะ
แล้วก็รู้สึกผิดด้วยนะคะที่เธอไม่รับโทรศัพท์ของแมนที่โทร
เจ็ดสิบห้าสาย ก็เหมือนที่ป้าบอกอะค่ะ
เธอบอกกับทีมข่าวว่าเจ็ดกันยายนคือวันนี้เนี่ยค่ะ
เป็นวันครบรอบการกลับมาคบกันเจ็ดเดือน
จำได้ว่าการกลับมารักกันครั้งนี้ก็คือ
เริ่มเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กว่าปีที่ผ่านมาคือเหมือนกับรักเลิกอะค่ะ

ทีนี้จริงจังเลยอยู่ด้วยกัน
วันนี้เป็นวันครบรอบเจ็ดเดือนที่กลับมาคบกัน

เธอบอกว่าเธอจำได้ทุกวินาทีที่มีความสุขนะคะ
เพราะผู้ชายคนนี้ดีกับเธอมากค่ะ

เปิดใจให้กับเขาครั้งนี้อย่างแท้จริง
เขาทำให้เรารู้สึกเลยว่าเรามีค่า
เราคือคนหนึ่งที่ผู้หญิงที่แบบคิดว่าตัวเองไม่เคยมีค่าเลยนะ
เพราะว่าเราไปอยู่กับคนที่เรารัก
ปวดขาทำไงดีอะอะไรเงี้ยนวด แมนวันนี้จากขี้เกียจอาบน้ำแต่ไม่อาบน้ำนะเดี๋ยวแมนอาบให้ พี่มันคือที่สุดของชีวิตแล้ว
หนูอยากได้เขา หนูรักเขาแล้ว หนูอยากให้เขารู้
มันเหมือนฝัน มันเหมือนฝันที่หนู หนูยัง ยังรู้จากใจจริงหนูยอมรับไม่ได้
มันเพิ่งจะเริ่มเองอะ แล้วมันก็จบมันเริ่มกับจบในเวลาเดียวกันเลยอะ
ความรักที่แท้จริงเนี่ย ความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือการที่ คนที่เขารักเราเนี่ย มันมันดีที่สุดเลยอะ
ความรู้สึกดีมันเต็มเปี่ยมไปหมดเลยอะ
เหมือนที่ได้รับข่าวว่าแฟนขี่จักรยานยนต์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

คือความจริงแล้วก็คือเธอก็มองว่ากำลังจะขี่มาหาเธอนั่นแหละ
หลังจากที่ไม่ได้รับสายกัน

คือ เธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ

แปดกันยายน เธอกับนายแมนเนี่ย จะไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะ

เพราะว่าแม่ของเธอก็ยินยอมให้แต่งงานกัน
ไม่คิดว่าความตายจะมาพรากรัก
ของเธอไปแบบนี้ คุยกันเอาไว้อะค่ะว่าจะจดทะเบียนสมรส
ก่อนที่จะแต่งงานอืมแต่งงานก็คือจะจัดในลักษณะของเป็นพิธี
ตามศาสนาอิสลามนะคะ ก็แค่ไปสุเหร่าวางเงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
อาหารเลี้ยงแขกเล็กน้อย ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมไว้หมด
ทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ววางแผนว่าหลังแต่งงานกันเนี่ยนะ
จะมีลูกสักหนึ่งคนมีบ้านหนึ่งหลัง
เตรียมที่จะกู้เงินซื้อบ้านเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ตอนแรกแม่ก็ไม่โอเคแม่ก็แบบไม่ยอมหรอก
ว่าอยู่ดีจะมาแต่งแค่นี้เพราะเราก็เป็นลูกสาวคนเดียว
แม่ไม่ยอมด้วยความที่ว่าความดีที่เขาทำกับแม่ให้แม่เห็น
จนทำให้แม่ยอมแม่เพิ่งจะยอมไม่กี่วันนี้
เดี๋ยวจดทะเบียนเสร็จปุ๊บแต่งงานปุ๊บ

ก็เพราะว่าทำเรื่องไว้แล้วพอได้เงินกู้ปุ๊บ
ก็ปลูกบ้านเลย แล้วเราก็จะขายผักด้วยกัน
เขาก็สัญญาว่าเขาจะเลี้ยงลูกเราเป็นอย่างดี

แบบถ้าเป็นวิญญาณมา เราไม่กลัว
แล้วก็ขอกอดเขา แล้วจะบอกกับเขา

อยาก อยากจริง

ในฝันก็ยังดีแต่เรามาฝันไม่ได้เพราะเราไม่ได้
เรานอนไม่ได้ เรารักเขา รักจริงเลยอะ
ด้านแม่ของนางสาวปริยนุษย์นะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่ารู้จักกับในแมนผู้เสียชีวิตมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
คือในแมนเนี่ยเป็นเพื่อนของลูกชายแม่ ก็มาเที่ยวที่บ้านแม่บ่อย
แล้วก็เนี่ยค่ะมาเจอกับลูกสาวแม่
ตอนนั้นเนี่ยนายแมนบอกว่าชอบลูกสาว แต่ลูกสาวยังไม่ได้มีใจให้
สุดท้ายก็ห่างกันไปต่างคนต่างไปมีครอบครัว
แต่ในแมนเองก็ยังเทียวไปเทียวมาคือยังมาหาอยู่บ่อย
ก็นับถือกันมาถามไทยดูแลสารทุกข์สุขดิบ
แล้วก็ถามถึงลูกสาวแม่ตลอด
ลูกสาวเนี่ยเลิกรากับครอบครัวที่แต่งงานไปก่อนหน้านี้แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
แล้วก็ได้มาเจอกับนายแมนอีกรอบนึงอะค่ะ
แม่บอกเลยนะคะว่าประทับใจ ที่ในแมนเสมอต้นเสมอปลาย
เห็นเลยว่าแมนเนี่ยรักลูกสาวแม่จริง
ตอนนี้เสียใจมากนะคะที่นายแมนมาจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ตรงนี้รับรู้หมดแล้วไม่เป็นไร มันก็ไปมาที่บ้านปกติ
จนชอบงอนกันคือชอบนุ๊กมันชอบเอาแต่ใจตัวเอง
เพราะว่าคิดว่าเขารักมันไงเขารักมันมากมาย
ส่วนนี้ไม่ได้รักเขาแต่ตอนหลังเหมือนเขามาแพ้ว่าเขาทำดีอะ
มันดีทุกอย่างนะมันดีตั้งแต่หน้าและรับหลัง
รู้สึกเสียเสียใจนะที่ว่า มันมีสักกี่คน ที่ว่า จะมีคนที่รักมันจริงอะ

ผมเลือกนุชผมเลือกนุชมาตลอดมันก็พูดยืนยันเนาะ ผมเลือกนุชผมรักนุชไม่ไม่ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจได้
ต่อให้ตายตรงนี้ผมก็ยืนยันคำนี้
สำหรับพิธีศพในแมนนะคะก็จะมีการสวดพระพิธรรมสามคืนนะคะ